สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณดอมครับ

คือข่าวจริงที่มาก่อนเวลา

จะนำไปสู่การแข่งกันเป็น

ตอนนั้นเนี่ยพอข่าวออกมาอย่างนี้

จะหงุดหงิด ใส่สื่อ
โดยเฉพาะสื่อที่ไปทำข่าวภาคสนาม

เขาก็ถูกตำหนิว่า

นักข่าวสายสภาจะเจอ

เดินประคองกันมาส่งกันมั่ง

เพื่อโชว์ให้เห็นว่าข่าวมันไม่จริง

แล้วถ้าเวลาให้สัมภาษณ์

แล้วก็ปล่อยวาถะที่เรียกกันว่า

ไม่มีจัญญาบันอย่างที่ว่า

สิ่งที่นักข่าวรู้มาได้ยินมา

แล้วเอามาเขียนวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ย

หงุดหงิดตะคอกใส่นักข่าว

อันนี้นักข่าวก็ฝากถาม
จะมีคำขอโทษไหมครับ

ที่คิดจะตะคอกเอาเมื่อไหร่ก็ได้

เป็นสมาชิกพรรครทสช.

จากนั้น ก็นำไปสู่ จดหมาย ที่พลเอกประวิตรโพสต์เฟซบุ๊ก
ซึ่งเมื่อสองวันก่อนผมก็เอามาแยกแยะให้ฟังให้ฟังว่า
ในเฟซบุ๊กนั้นตีความว่ายังไงถอดรหัสออกมายังไง
มันชัดเจนมากว่า มันถึงข่าวต้องแยกกัน แล้วก็มีความเจ็บช้ำใจ
คนที่ต้องเจ็บช้ำใจจากจดหมายของพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรก็คือพลเอกประยุทธ์
หนีไม่พ้นหรอกครับ เพราะข้อความในจดหมายเนี่ย
มันมีอะไรที่ส่งสัญญาณเยอะเลย คนก็จะได้รู้จะได้หูตาสว่าง
และมันจะเป็นผลคะแนนนิยมในการแข่งกันเป็นนายกในโอกาสต่อไป
เรื่องท่าทีระหว่างบิ๊กป้อมกับบิ๊กตูเนี่ย
มีคนพูดกันเยอะมีคนวิเคราะห์กันเยอะ แต่ว่าแหม
เขาบอกว่าภาพภาพเดียวเนี่ย มันสามารถอธิบายอะไรต่อมีอะไรได้มากกว่า
คำพูดเป็นสิบคำเป็นร้อยคำเป็นพันคำ
ผมเห็นการ์ตูนในหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ
ขออนุญาตเพื่อนผมสนธิลิ้มทองกุล นำมาให้ดูหน่อยนี่
ตอนที่จะจากกัน พลเอกประยุทธ์
หิ้วกระเป๋ามาโอบไหล่บิ๊กป้อมเหมือนกับว่าจะล่ำลา
ป้อมบอกขอให้น้องไปดีมีโชค
แล้วพอบิ๊กปูเผลอเห็นไหมครับ
บิ๊กป้อมควักดาบซ้อยเลยครับแทงข้างหลัง
นี่ ก็เพราะว่า นั่นคือคันบรรยายถึง
จดหมายของพลเอกประวิทธิ
ที่เขียนระบายออกมา แล้วล่าสุด
ที่เป็นข่าวและเป็นข่าวใหญ่วันนี้
ที่แสดงถึงการพร้อมรบอีกเรื่องหนึ่ง
ได้เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์แล้วใช่ไหมครับ
ป้อมย่องไปราชบุรีตัดหน้าตู่
ย่องไปราชบุรี ไปตอนไหนฮะ
ไปตอนที่มีการประชุมคอลโลมออยู่เมื่อวาน

ก็ได้ก็กลายเป็นประเด็นว่า เพราะอะไร จึงเลี่ยงการประชุมครม.
นักข่าวก็ถามกับพลเอกประยุทธ์ ว่าเพราะพลเอกประวิตรไม่อยากเผชิญหน้า
กับผลเอกประยุทธ์ใช่หรือเปล่า
ไม่อยากเจอหน้าเหตุผลเพราะการโพสต์ข้อความอย่างที่ว่า
หรือไม่อยากเจอหน้าเพราะอารมณ์ไม่ดีที่เห็น ภาพของ ร้อยเอกธรรมนัส
ก้มลง มอบช่อ มอบพวงมาลัย ต้อนรับ บิ๊กป้อม ที่พะเยาวันก่อน
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบ แต่อารมณ์เสีย
ประเด็นที่บอกว่าการลงราชบุรีคราวนี้เนี่ย

ตู่ก็เพราะมีรายงานข่าวว่าวันพรุ่งนี้วันที่สิบเก้า
บิ๊กตู่มีคิวจะต้องเดินทางไปตรวจราชการที่ราชบุรี
จุดเดียวกันเลยครับจังหวัดเดียวกันนั่นแหละ
บิ๊กป้อมก็เลยไปก่อน ไปก็ไปเยี่ยมสส ทั้งสสของพรรคพลังประชารัฐ
ทั้งสสของพรรคอื่น พรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์เขาก็มาต้อนรับบิ๊กป้อมกันหมด
บรรยากาศชื่นมื่นเลยครับ ถึงคราวกินอาหารเนี่ยแทนที่จะไปกินตามร้านอาหารก็ดูเหมือนว่า มันไม่ไม่มีความผูกพัน
เท่ากับไปกินอาหารที่บ้านสสไปเลยครับ ไปกินบ้านอาหารบ้านของสสบุญยิ่งนิติกาญจนา
นั่งพับเพียบกินข้าวกันตรงนั้น บรรยากาศเป็นกันเองมากนี่เป็นสัญญาณของการผูกมิตรผูกเสี่ยว ว่าที่อยู่พลังประชารัฐ
อย่าไปไหนนะ อย่าไปรวมไทยสร้างชาตินะ ภูมิใจไทยที่มีสสอยู่ที่นั่นบุญลือประเสริฐโสภา ก็ผูกเสี่ยวกันไว้ กับสส
ประชาธิปัตย์สองสามคนก็ผูกเสี่ยวกันไว้ เพื่อวันหนึ่งวันหน้า ต้องโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็จะได้มีไมตรีต่อกัน นี่ ปาดหน้ากัน
ฉะนั้นเสร็จแล้วออกจากราชบุรี
มาที่พรรคพลังประชารัฐ มาทำไมครับ ป้อมลั่นพร้อมนั่งนายกคนที่สามสิบ นี่ มาประกาศนโยบาย นักข่าวถามว่าพร้อมจะเป็นนายกไหม ก็บอกว่าก็เลือกมาติ
ถ้าประชาชนเลือกมาก็พร้อมที่จะเป็น ขึ้นอยู่กับประชาชน นี่ชัดไหมล่ะครับ ชัดไหมล่ะครับที่จะ เป็นตัวแข่งขันกับพลเอกประยุทธ์
แล้วประเด็นสำคัญก็คือว่าป้อมนำพลังประชารัฐเปิดตัวนโยบาย เพิ่มเงินบัตรคนจนเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน
ถ้าเป็นรัฐบาล จ่ายทันที นี่ เรียกว่าเปิดนโยบายหาเสียงเปิดหน้าชน
นโยบายนี้เนี่ย เพิ่มบัตรคนจนเจ็ดร้อยบาท
นักข่าวถามว่าแล้วจะเอาเงินมาจากไหน
คำตอบก็คือว่าจะเอางบประมาณที่นำมาใช้เพิ่มเติมวงเงินในบัตรประชารัฐเนี่ย
จะนำมาจากงบช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีหกหก
หลังจากได้รับการเลือกตั้ง ถ้ามีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ สิบแปด ล้านคน
คาดว่าต้องใช้งบ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านหรือปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน
นี่คือภาพทางการเมืองที่คึกคักรับต้นปีใหม่
เดิมคู่ต่อสู้เนี่ย คู่เอกเนี่ยเขาคิดกันว่า ระหว่างพรรคฝ่ายค้านปัจจุบันกับพรรคที่มีอำนาจอยู่ในปัจจุบัน
จะกลายเป็นคู่เอกทางการเมืองในการเลือกตั้ง
แต่วันนี้ไม่ใช่หรอกครับ คู่เอกในทางการเมืองหลังจากนี้ไปก็คือระหว่างพี่น้องสองปอ
ผลเอกประวิทย์กับผลเอกประยุทธ์ทุกอย่างมันชัดเจนแล้ว
อำนาจผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครจริงๆครับคุณบุ๊คครับคุณเดาครับ